อีกหนึ่งเรื่องนะคะถ้าเกิดว่าเราอยู่บ้านแล้วเพื่อนบ้านเนี่ยมีการปาร์ตี้สังสรรค์เปิดเพลงดัง
เราก็จะเข้าไปบอกเขาไปเตือนเขาว่าให้เบาหน่อย
แต่ผัวเมียคู่นี้นะคะเขาเข้าไปเตือนเพื่อนบ้านบอกว่าเบาหน่อยเพราะว่าในบ้านเนี่ยมีผู้สูงอายุกับผู้ป่วยอยู่
ปรากฏว่าหลังจากที่กลับมาบ้านกลุ่มวัยรุ่นค่ะเดินมาค่ะบุกเอาขวดเนี่ยมาปลาเลยแล้วก็ขู่ด้วยว่าเดี๋ยวจะมาระเบิดบ้านคอยดูสิ
ไม่เบาเสียงไม่เท่าไหร่แต่ว่าขู่ว่าจะมาระเบิดบ้านแล้วก็มาทำร้ายเนี่ยนะคะ
ไปดูข่าวนี้กันคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้เลยนะคะนางเปลี่ยนนายเปลี่ยนกับนางบงกฎสมสุวรรณสองผัวเมียค่ะเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์เขาไปร้องขอความช่วยเหลือนะคะจากสื่อมวลชน
โอ้โหมาขู่กันแบบนี้ก็สร้างความหวัดกลัวหวาดภาวะเนอะ
แล้วก็เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าเขาก็เกรงเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ครับ สาเหตุอย่างที่บอกไปเกิดขึ้นเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
ในเปลี่ยนเขาเดินไปเตือนเพื่อนบ้านแล้วเพื่อนบ้านเป็นข้าราชการครูนะ
นั่งดื่มเหล้าอยู่กับกลุ่มวัยรุ่นเลยบอกว่าช่วยเบาเสียงเพลงลงหน่อยได้ไหม
เพราะว่าในบ้านของในเปลี่ยนเนี่ยนะมีทั้งผู้ป่วยแล้วก็ผู้สูงอายุ
แต่เพื่อนบ้านก็ไม่ให้ความร่วมมือในเปลี่ยนก็เลยเอา
โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจดีกว่าโทรแจ้งตำรวจภูทรละหารทรายเลยค่ะ
ให้เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาระงับเหตุ ตำรวจก็มา
แต่พอตำรวจกลับไปแล้วนี่กลุ่มวัยรุ่นเดินมาเลย
บุกที่บ้านในเปลี่ยนเลยเนี่ยนำขวดเหล้าขวดเบียร์
ขวดโซดามาคว่างปลาแล้วข่มขู่กันแบบนี้
ไปฟังเสียงในเปลี่ยนกันค่ะ
จะกลับบ้านเขาก็ ไปจอดหน้าบ้าน เข้าไปในบ้านเลย
เข้าไปในบ้านหน้าบ้านเวียง เอาขวด เวียงขวดเวียง มากมายเลยนะ
เหวี่ยงข้างหน้าบ้านเหวี่ยงสองครั้งครับ
ไปโดนโคมไฟแตกครับเมื่อคืนเมื่อคืนอีกสองรอบ
อันนี้เหตุการณ์นี้กี่วันครับที่เขาทำ วันที่สิบแปด วันวันศุกร์คืนวันศุกร์
คืนวันศุกร์จ้ะก็แล้วก็มาต่ออีกวันเสาร์ คืนวันเสาร์อีกครับ
เขาว่าจะกินลูกปืนหรือมันจะกินลูกระเบิด
เขาขู่มันจะเอาอีกไหมอะไรทั้งพวกนี้แหละ ครับ ทำให้เกิดความกลัวเนอะ
เขาไม่กลัวกฎหมายเขาแจ้งเลยตำรวจกูไม่กลัวเขาบอก
นี่ ไง เออ น้อง ใบตอง ชูอย่างนี้เลยเหรอ
จะกินลูกปืนหรือว่ากินลูกระเบิด เออขู่กันแบบนี้เขาบอกเขาไม่กลัวกฎหมายหรอก
แจ้งไปเลยแจ้งตำรวจไปเลย ไม่กลัวแบบนี้เดี๋ยวไอ้คนที่ก่อเหตุ
เดี๋ยวระวังไปกินข้าวแดงในคุก อ่าดูในเปลี่ยนเขายังบอกต่ออีกด้วยนะ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุในคืนวันศุกร์แล้วเนี่ยยังไม่จบนะคะ
คืนต่อมา ครูเพื่อนเพื่อนบ้านคนเดิมก็ยังมานั่งดื่มเหล้า ค่ะ อืม
แล้วก็มาเปิดเพลงเสียงดังเหมือนเดิมอีกครับแล้วก็ท้าทายต่อบอกว่า
ก็ไปแจ้งตำรวจเอาสินี่ แจ้งตำรวจไปอีกรอบนึง
ทำยังไงรู้ไหมตำรวจไม่ได้เข้ามาระงับเหตุ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะออกหมายเรียกคู่กรณี
ตัวเขาเนี่ยในเปลี่ยนเนี่ยนะคะเขาบอกโอ้ยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
อยู่แต่ในบ้านแล้วตอนนี้ไม่กล้าออกไปไหนแล้วกลัวว่าออกจากบ้านไป
จะถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็อยากจะขอความเห็นใจจากเพื่อนบ้านหน่อยนะ
อย่าดื่มเหล้าอย่าเปิดเพลงเสียงดังในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืน
เพราะว่ามันเป็นเวลานอนหลับพักผ่อนของคนอื่นเขาครับ
แล้วในบ้านในเปลี่ยนเขาบอกแล้วว่าในบ้านมีผู้ป่วยแล้วก็มีผู้สูงอายุอยู่ด้วย
คุณเห็นไหมเอาข้าวของเนี่ยเสียหายหมดเลยขวดเขิดถูกปลาเข้ามาในบ้านกระจกแตกอะ
เพื่อนบ้านนะเขามีแต่ถ้อยทีถ้อยอาศัยใช่ค่ะ

และยังไม่ยอมรับผิดไปขู่เขาอีก อ่านั่นค่ะ
ก็ต้องเห็นอกเห็นใจมีมารยาทเนาะอยู่ร่วมกันนะคะ